ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเป็นร้านอาหารกึ่งผับ
ก็คือขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลแล้วก็มีอาหารด้วย
เขาบอกว่าจะมาว่าเขาทำไมล่ะ
ก็เป็นการจัดกิจกรรมโปรโมทร้านนานจัดที

ก็ให้สาวสวยมาเสิร์ฟผิดตรงไหน
สาวสวยก็แต่งตัวเซ็กซี่ผิดตรงไหน

ไม่มีเสื้อด้วยไม่มีเสื้อชั้นในด้วย

ใช่แล้วกางเกงขาสั้นคือสั้นมาก
เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะ
ยังไงล่ะคุณผู้ชมหนุ่มที่ดูเฟซบุ๊กไลฟ์เรานะ

เห็นเพราะว่าทางร้านเองเขาก็โพสต์ของเขาเองเพื่อโปรโมทร้านใช่ไหม
นี่ค่ะก็คนก็วิจารณ์แหละถึงความไม่เหมาะสม

ในสังคมวัฒนธรรมแบบบ้านเราเนี่ยใช่ไหมมันเหมาะมันควรหรือ
เราส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ร้านนี้เลยค่ะ
คุณวีรยุทธ์ปรานีร้านนี้อยู่ในซอย
ประเสริฐมนุกิจ สามสิบสาม ถนนเกษตรนวมินทร์นะคะ

เขาบอกว่าร้านนี้เปิดมาปีนึงแล้ว
เปิดเป็นรูปแบบสถานบันเทิงทั่วไป
ดนตรีสดมีเครื่องดื่มมีอาหาร
คลิปที่เห็นในโลกโซเชียลเป็นคลิปวันที่ร้านจัดปาร์ตี้
คืนวันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา

คอนเซ็ปต์ของเขาคือคอนเซ็ปต์ผ้ากันเปื้อน

ใช่ก็คือพนักงานเสิร์ฟจะใส่ผ้ากันเปื้อน
แต่มันผิดตรงที่ข้างในก็ไม่ใส่เสื้อนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าเขาจ้างพริตตี้สวยจากข้างนอกมานะคะ
แต่งตัวตามที่ร้านกำหนดไว้ก็คือใส่ผ้ากันเปื้อน
ซึ่งสาวเหล่านี้ไม่ใช่พนักงานประจำของร้าน
ร้านจัดงานปาร์ตี้แบบนี้เป็นครั้งคราวขึ้นอยู่กับเทศกาล
จัดตามกระแสไม่ได้จัดทุกครั้งไม่ได้จัดทุกวัน
หนึ่งในลูกค้าที่เคยไปเที่ยวร้านนี้ก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
เคยไปมาสองสามครั้งทางร้านก็ไม่ได้จัดปาร์ตี้แบบนี้ทุกวันนะ
แล้วก็ไม่ได้มีพนักงานแต่งตัวโป๊มาเสิร์ฟแบบนี้ทุกครั้งนะ
แต่ยอมรับว่าเห็นคลิปแล้วแหละที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
มันก็วาบวิวเกินไปจริงก็อยากจะให้มันเหมาะสมกว่านี้ค่ะ
เคยไปประมาณสองสามครั้งครับผม
อาจจะเป็นปาร์ตี้หรือโปรโมทร้านอะไรก็ได้ครับในความคิดของผมนะครับ
อาจจะวาดวิวไปนิดนึงครับผม
ส่วนตัวคิดว่าอาจจะให้ซอฟต์ลงกว่านี้ครับผม
ก็สมมุติในมุมมองผู้ชายก็จะเป็นการดึงดูดลูกค้าครับผม
เห็นไหมขนาดน้องคนนี้ยังบอกเลยคือให้ซอฟต์ลงกว่านี้ก็ได้ใช่ไหม

เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับเจ้าของร้านนี้
แล้วก็พริตตี้ที่ปรากฏในคลิปสี่คน
เราก็ไม่รู้ว่ามีกี่คนนะนะที่รับงานในคืนวันนั้นนะครับ
แต่มีสี่คนไปพบตำรวจสนโคครามนะครับ
เพื่อไปให้ปากคำนะครับ
พริตตี้ที่อยู่ในคลิปที่รับงานวันนั้นนะครับ
รับว่าคืนวันที่สิบห้าพฤศจิกายน

ให้ไปรับงานโชว์เรียกลูกค้าให้กับร้านที่เกิดเหตุ
ไปกันทั้งหมดสี่คนอ่าตกลงไปสี่คนนะ
ได้รับค่าจ้างคือหลักพัน
แต่ไม่ได้บอกว่าพันเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
มีการแต่งตัวตามคอนเซ็ปต์คือ
เป็นแม่บ้านแม่บ้านก็ใส่ผ้ากันเปื้อนนะครับ
ภาพที่ปรากฏออกไปยอมรับว่ามีความวาบวิว
แต่พวกเธอยืนยันว่าได้ป้องกันไว้อย่างดีแล้ว

ท่อนบนที่เห็นเป็นผ้ากันเปื้อนเนี่ยเธอบอกว่าไม่ใช่ผ้ากันเปื้อนอย่างเดียว
ข้างในเนี่ยมีบราปีกนก
ปิดบริเวณ เรียกอะไรดีล่ะ
ทางหน้าอกอะส่วนบนของหน้าอกอะ

มีสาย เธอปิดเอาไว้ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้เห็น บริเวณหน้าอกแบบเต็มเต็มแบบโป๊อะไรขนาดนั้น ไม่มีสายก็แปะไว้ที่หน้าอกเลย ใช่
ส่วนข้างล่างเธอบอกว่าสวมกางเกงชั้นในเอาไว้นะ
แล้วก็ปิดทับด้วยกางเกงว่ายน้ำ
อยู่ที่ด้านนอกอีกชั้นหนึ่ง
แต่ด้วยชุดมันมันมัน
มันมันต้องใช้สายรัดแล้วแล้วทีนี้บางทีตรงเนี้ยมัน มันใหญ่ มันยางนะคะ มันใหญ่
ไม่ได้โป๊ค่ะมันมันก็เหมือนเป็นเสื้อแล้วด้วยแล้วด้วยผมเราปิดข้างหลังไว้
แล้วแล้วทีนี้คือเวลาเราไม่คิดว่าเวลาเราเดินหรืออะไรหรือขยับขยื่นร่างกายอย่างนี้
แล้วมันจะทำให้แบบมันจะมีอวัยวะของเรามันโผล่ออกมา
อันนี้มันก็แล้วแต่คนมองว่ามันใหญ่ไม่ใหญ่อะค่ะ
เรา safe ดีอยู่แล้ว ใช่ค่ะ เรา safe ตรงนี้อยู่แล้ว
คุณภาคภูมิเงียบเลย ก็ฟังน้องอยู่ กำลังวิเคราะห์
น้องเขาบอกว่าก็คือเอาจริงนะน้องคือไม่ได้พูดถึงไซส์
คือพูดถึงความโป๊เฉยอย่างนี้ดีกว่า เขาก็น้องเขาพูดเองไง
อ้าวตำรวจ
ตำรวจเขาบอกว่า ตำรวจไม่อนุญาตให้ทีมข่าวสัมภาษณ์เจ้าของร้าน

คดีความเนี่ยค่ะพันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงครามผู้กำกับสนโคครามบอกว่า
ก็ปรับน้องพริตตี้ไปนะคะคนละสองพันบาท
เจ้าของร้านมีความผิดด้วยนะคะ ก็คือเป็นความผิดกรณีที่ว่า ครับ
ผู้ใดกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันโดยการเปลือยหรือเปิดเผยร่างกาย
โดนปรับนะคะโทษคือปรับไม่เกินห้าพันบาทแล้วก็สั่งปิดวันหนึ่ง

ก็ถือว่าอย่างนี้ทำงานเชิงลุกคือพอมันมีเหตุอย่างนั้นแล้วปล่อยไปเนี่ย
คนก็จะรู้สึกว่าทำได้ไม่เห็นเป็นไรเลยอย่างนี้เราจะเป็นบรรทัศน์ว่ามันทำไม่ได้

มันต้องมีกรอบที่เหมาะที่ควรเพราะนี่คือร้านอาหารใช่ไหม